คือไปเจอคุณยายคนหนึ่งน่าจะป่วยติดเตียง
แล้วก็ร่างกายผ่ายผอมเลยนะ
คุณผู้ชมเคยเห็นใช่ไหมเวลาหมอปลาไปเจออะไร
ถ้าเกิดไปเจอแล้วอ๋อไม่ได้มีอะไรก็จะปกติดี

คิดไปเองบ้างเป็นโรคทางประสาทบ้าง
เหตุการณ์นี้หมอปลาเจอคุณยายท่านนี้แล้วเป็นอย่างไรดูกันฮะ ทำไมหนักขนาดนี้พี่?
โอ้โหอาการออกนะหมอปลา อาการออกจริงฮะ

ที่หมอปลาไปเห็นหน้าหญิงชรานอนป่วยติดเตียงครับ
คือ บ้าน ที่เกิด เหตุเนี่ ยอยู่ในพื้นที่อำเภอหลังสวน จังหวัด ชลบุรีเหมือน ส้ม มะขามเปียกครับแต่ ทำไมย

มีคนร้องขอความช่วย เหลือมาหมอปลาก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือทันที เลย ผมลงพื้นที่ไปถึง
ไปถามลูกของคุณยายที่ป่วยเนี่ยทราบว่าสมัยสาวนะ
ยายคนนั้นเคย เป็น หมอ เป่าคาถา สุนัข กัดครับ ซึ่งคุณ ยายเนี่ย ตอนที่ ป่วยเนี่ยคุณ หมอบอก
คือมีความเชื่อโบราณว่าเมื่อโดนหมากัดเนี่ยชาวบ้านจะไปรักษากับหมอพื้นบ้าน
โดยหมอพื้นบ้านก็จะเหยียบบริเวณบาดแผลที่โดนหมากัดแล้วก็ท่องคาถา
โดยคนที่โดนหมากัดสามารถจะเลือกให้หมอเป่าคาถาให้สุนัขตัวที่กัดตาย
หรือจะไว้ชีวิตสุนัขก็ได้ครับ
แต่ถามว่าอาการของคุณยายมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดเมื่อไหร่
ย้อนไปสี่ปีที่แล้วคุณผู้ชมฮะ อยู่ๆนะคุณยายมีอาการธาตุไฟแตก
ปัสสาวะอุจจาระรถที่นอนครับ ญาติก็เลยพาคุณยายไปหาหมอ ครับ
หมอบอกเลยว่าคุณยายน่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินห้าวันนะ
แต่ต่อมามาจนถึงตอนนี้ผ่านมาจะเข้าปีที่ห้าแล้วนะ

คุณดูสิแต่ว่าผอมเห็นกระดูกดูขาสิ
ดูขาสิทางขวาวงกลมนั่นน่ะนะ
โอ้โหคือถ้าเห็นแค่ขาเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่านี่คือศพหรือเปล่า ครับ
แต่คุณยายยังมีชีวิตอยู่แต่ ญาติญาติก็บอกว่าโอ้โหคุณยายเขาอยู่แบบทรมานนะคุณผู้ชมฮะ
อยู่แบบผู้ป่วยติดเตียงมานานสี่ปีแล้วนะ

หลังจากนั้นคุณยายก็เริ่มมีผื่นขึ้น
ลักษณะผื่นเป็นด้านเหมือนหนังช้างอะ
หมอปลาก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของ
เลยตัดสินใจติดต่อหมอปลาครับให้หมอปลามาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณ
แล้วก็นำสายสิญจน์พันรอบตัวคุณยายแล้วใช้ กริดแหลมๆเนี่ยแตะไว้ที่ศีรษะของคุณยาย
แค่แตะนะ แตะไว้ที่ศีรษะแล้วให้คนในครอบครัวสวดมนต์แผ่เมตตา ครับ
หลังจากนั้นหมอปลาได้จุดธูปเป็นกรรมครับปักลงดินเลยฮะนี่ฮะปักลงดินเลย
หลังจากนั้นคุณยายก็สงบนิ่งลงท่ามกลางความโล่งใจของคนในครอบครัวครับ
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกคุณยายถูกผีกินร่างนะครับ